คุณผู้ชมครับเรายังตามให้ต่อนะฮะเรื่องราวของที่พักสงฆ์เขาช้างถ้ำพลองนะครับ
ซึ่งอยู่บนหน้าผาที่ตะบนหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี

มีชาวบ้านเข้าไปเจอก่อนแล้วโอ้โหบรรนงบันไดพังเสียหายหมดแล้ว

ไทยรัฐทีวีแล้วก็นำเสนอข่าวสารเรื่องนี้นะครับ
ทางอำเภอก็เข้ามาร่วมตรวจสอบสำนักพุทธในพื้นที่ก็มาตรวจสอบ
พบว่าที่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ของทางป่าไม้เขาเป็นที่พักสงฆ์นะฮะ
ทีนี้พอมีเรื่องราวต่างนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องตรงนี้
ตอนนี้ทางพื้นที่ต้องเตือนนะฮะว่าเป็นพื้นที่อันตรายห้ามปีนป่ายนะครับ
เดี๋ยวรอบุรณะฟื้นฟูก่อนตอนนี้ห้ามขึ้นแล้ว
เที่ยวชมได้แค่ด้านล่างนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยเลยฝากทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ติดติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับ
บอกว่าช่วยตามหารูปปั้นของหลวงพ่อคงให้หน่อยเถอะ
นี่ฮะนี่คือเจดีที่บรรจุอัฐิของหลวงพ่อคงท่านนะครับ
มรณภาพไปแล้วนะครับท่านเป็นพระนักพัฒนา
เป็นเจ้าอาวาสของที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับหลวงพ่อคงจันทโชโต
พอท่านมรณภาพไปเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว
ก็ไม่มีพระที่มาจำวัดมาดูแลที่นี่ต่อที่นี่ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้
แล้วหายไปพร้อมกับรูปปั้นของหลวงพ่อท่าน
ชาวบ้านบอกอยากจะได้กลับมาเหลือเกิน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่ ค่ะ
ถ้าเกิดได้รูปปั้นของหลวงพ่อคงกลับมาพร้อมกับการบูรณะฟื้นฟูสถานที่ตรงนี้เนี่ย
โอ้โหจะเยี่ยมเลย วันนี้ทีมข่าวของเราก็ช่วยตรวจสอบให้นะครับ
นะฮะถ้าดูทางทางที่พักส่งในวันนี้ก่อนเนี่ย
คือบันไดตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของอบตหนองกระทุ่มนำมาติดตั้งชั่วคราวนะฮะ
เพื่อให้นักสำรวจแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่หรือว่านายอำเภอขึ้นไปดูพื้นที่ด้านบน
จะได้บูรณะฟื้นฟูพื้นที่นักท่องเที่ยวยังขึ้นไม่ได้นะฮะ
มาได้ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ฝากแจ้งกันไว้ก่อน
ส่วนรูปปั้นของหลวงพ่อคงนะครับทีมข่าวของเราตรวจสอบไปพบว่าปัจจุบันเนี่ย
เขาช้างถ้ำพลองแค่แปดกิโลเมตร อ่านี่ฮะท่านเจ้าวาดวัดทุ่งหลวงนะครับ
พระครูภาวนาวุฒิคุณท่านบอกกับเราอย่างนี้นะฮะ
ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลทุ่งหลวงเขตสองด้วยนะครับ
มีโยมอุปถัมภ์ที่ดูแลที่พักสงเขาช้างถ้ำพลองเนี่ย
นำรูปปั้นของหลวงพ่อคงมาฝากเอาไว้ที่วัด
เพราะว่าที่พักสงฆ์เนี่ยถูกปล่อยทิ้งร้างเกรงว่าจะถูกขโมยไป
พอทราบข่าวว่าชาวบ้านเขาฝากตามหาแล้วอยากได้กลับไปไว้ที่เดิม
ทางท่านเจ้าอาวาสวัดทุ่งหลวงท่านบอกไม่มีปัญหาเลย
พร้อมเลยยินดีเลยจะส่งคืนให้เลย
แล้วถ้าเกิดชาวบ้านต้องการเอาไปอาตมาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เพราะถือว่าท่านเอามาฝากไว้ลูกศิษย์ลูกหา

พูดได้ว่ามันเป็นการที่ว่าโยมเอามาฝากเราเป็นที่เขาอุปถัมภ์วัดนี้เหมือนกันเราก็จำเป็นต้องรับไว้ ส่วนหลวงพ่อว่า
รอให้บุรณะฟื้นฟูที่พักส่งเขาช้างถ้ำพลองเรียบร้อยก่อนนะฮะ

เดี๋ยวจะ เชิญจะนิมนต์รูปปั้นของหลวงพ่อคงท่านกลับไปอยู่ที่เดิม
และนี่ฮะชาวบ้านก็มาวันนี้นักท่องเที่ยวก็มา

อันนี้น่าจะเป็นนักแสวงโชคด้วย

ค่ะ อ่า
ใครจะเข้าไปเยี่ยมชมพื้นที่ยังไงก็
ทำตามกฎกติกาของทางอำเภอในตอนนี้ก่อนด้วยนะครับ

ค่ะ